มาดูเหตุการณ์นี้ขอท้าความไปหน่อย
ข่าวเช้าข่าวเที่ยงเราก็มีการนำเสนอไปแล้ว
แต่ว่าให้คุณผู้ชมที่ยังไม่เคยชมหรือชมแล้ว

นะฮะให้คุณผู้ชมดูคลิปตามไปด้วย

ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วกระจกด้านขวาเนี่ยแห
เขาไปเกี่ยวกับลุงที่ขับซาเล้งคุณตาขับซาเล้งมาปั่นช้ามาอายุแกก็เยอะแล้วล้มลงไปแบบนี้
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร นี่ไงเดินมาในวงกลมสีแดง ค่อยๆมา ค่อยๆมาค่ะ มา คือแบบอารมณ์หัวร้อนมาแล้ว

คุณตาก็พยายามที่จะปกป้องตัวเองนะ

แต่สุดท้ายเนี่ยหนุ่มเลือดร้อนคนนี้เนี่ย

ไหมคะพยายามที่จะเข้าไปทำร้ายร่างกายอีก
แต่ก็มีชาวบ้านก็มาช่วยเอาไว้นะ

จากสิ่งที่เราเล่ากันไปในข้างต้นเนี่ย
มันเป็นภาพที่กล้องวงจรปิดเขาบันทึกเอาไว้ได้

เกิดสักตอนสี่โมงเย็นนะฮะบริเวณซอยชานเมืองแยกสองถนนประชาสงเคราะห์เขตดินแดงนี่เอง กล้องนี้ค่อนข้างชัดเหมือนกันบันทึกภาพชายหนุ่ม ขับรถจักรยานยนต์ที่สำคัญในมือข้างซ้ายถือโทรศัพท์มือถือ

เกี่ยวกับรถซาเล้งของคุณตานะฮะ
แล้วก็ไปเกี่ยวซาเล้งของคุณตานะฮะ
จนทำให้รถจักรยานยนต์ล้มลงไป

ถ้าสุภาษิตไทยต้องใช้สุภาษิตที่ว่า
รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง

ไปเกี่ยวเขาเอง ไม่ทันได้ดูแล้วไปเกี่ยวเขาเอง
แล้วตัวเองก็ล้มแล้วก็มาเตะคุณตา

เหตุผลที่ไปถามเขาบอกว่าคุณตาชนแล้วหนี

ชายคนนี้พอล้มไปก็โมโหสิฮะ
หัวร้อนขึ้นมาเลยตามไป

ต่อยคุณตาจนล้มลงจากซาเล้ง
แล้วก็ไปฟุบอยู่กับพื้นนะคุณผู้ชม
โชคดีนะพลเมืองดีหามส่ง

ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเห็นใจคุณตานะ
คุณตาแกก็มาของแกดี

คุณตาตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอยู่นะ
โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ ผมเชื่อนะชีวิตคุณตาก็ไม่ได้สะดวกสบายหรอกคุณผู้ชมก็เป็นซาเล้งเก็บของเก่าขายอายุก็เยอะบ้านก็น่าจะไม่ฐานะอาจจะ

ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

คือคุณตาจรูนมณีพันธ์

ตอนนี้ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ

แล้วก็รับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสนห้วยขวางนะ

คุณตาบอกว่าก็ให้อภัยเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด

เพราะว่าแม่ของคนร้ายก็รู้จักกับภรรยาของคุณตาจรูน

และนอกจากนี้ค่ะทีมข่าวยังพบว่าลูกสาวของคุณตาเนี่ย

แบบนี้บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคือก่อนหน้านี้
ลูกสาวคุณตาบอกว่าเห็นคลิปแล้วนะโอ้โหโมโหมาก
ทำกับคุณพ่อแบบนี้ก็บอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

หนุ่มคนนี้ก็ขอโทษ

แล้วก็บอกว่ายอมรับผิดในสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยอารมณ์เนี่ย

เบาบางลงก็เลยบอกว่าให้อภัยก็ได้
ไปฟังเสียงลูกสาวของคุณลุงพูดเรื่องนี้กันค่ะ วันที่สามพี่ไม่ได้เจอเป็นการส่วนตัวนะคะแต่พี่เจอในคลิปในคลิปก็คือพ่อขับเนี่ยค่ะรถคันนี้ค่ะออกไปจากบ้านแบบช้าๆค่ะและตอนนี้เด็กวัยเด็กวัยรุ่นนะคะที่เป็นคู่กรณีของเราค่ะ
ก็ได้ขับรถมาอย่างเร็วอย่างเร็วแล้วก็เล่นโทรศัพท์ก็ขับมาชนกับพ่อมาเกี่ยวพ่อแล้วตัวตัวคู่กรณีของเราอะค่ะก็ก็ล้มไปอะค่ะพอล้มเสร็จปุ๊บก็คือเขาลุกเอามาลุกมาจะเอาเรื่องพ่อค่ะก็ก็โกรธนะคะธรรมดาของลูกที่ที่มาทำร้ายพ่อเรา

แล้วก็เข้ามายกมือไหว้เรากับแม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าผมจะไปขอคำมาพ่ออะไรไปขอคำมาพ่อพี่ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือที่ผมทำไปก็คือแบบ
แบบคือบันดาลโทษะอะไรอย่างเงี้ยคือโมโหที่แบบว่า
พ่อชนเขาล้มแล้วแบบพ่อไม่ได้หันไปช่วยเหลืออะไรอย่างนี้
มองแล้วก็ไม่ได้ลงไปช่วยเหลือเนี่ยเขาก็คือโกรธ
ตอนนี้ถามว่าก็ไม่โกรธแล้วนะคะหลังที่เจอน้องอะไรเนี่ย
ก็ถือว่าคนเรามันก็มีอารมณ์ชั่ววูบได้ทั้งนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ต้องยอมรับว่าทั้งลูกสาวทั้งคุณลุงใจดีเหลือเกิน

บวกมากเหลือเกินให้อภัยได้นะ

ทีนี้ทีมข่าวเราก็ไปสอบถามชาวบ้านซะหน่อย
ชาวบ้านในซอยนี้เขาเป็นยังไงเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังยังไง
ก็บอกว่าคือจริงแล้วเนี่ย
คุณลุงเขาก็ใช้ชีวิตประจำวันของเขาแบบนี้แหละนะฮะ
คุณลุงก็ปั่นซาเล้งแบบนี้มานาน
มีแต่คนรู้จักแล้วก็คอยช่วยเหลือมาตลอด
ก็ปั่นไปปั่นมาก็เห็นภาพจนชินตา
ปั่นช้าแบบนี้จนอายุแปดสิบสองปี
แต่ก็ไม่คิดว่าคุณลุงหรือว่าคุณตาจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ไปฟังเสียงของชาวบ้านกันหน่อย
ผิดใครถูกอะพี่ไม่รู้ก็นั่นแหละ
พี่ก็เข้าใจว่าแค่มาด่าแกอะไรมาว่าแกอะไรเนี่ยไม่นึกว่า

เขาก็จะรู้คนแก่นะไม่มีใครทำแกหรอกมีแต่คนช่วยเหลือแกอะไรเนี่ยอืมพอมันถึงก็เตะเลยค่ะ เตะเสร็จพี่
ก็ตกใจที่บ้านนี้อะไรเขาก็ตกใจพอนี้เขาก็ ต่อย แกก็ตกเลยตกรถใช่ค่ะแล้วก็จังหวะนั้นก็มีมีเด็กผู้ชายที่ถอดเสื้อเขาก็พาไปเลยพี่ก็
วิ่งออกไปว่าตอนตอนที่พอต่อยอะพี่ร้านพี่บ้านบ้านใกล้ๆอะว่าทำแกทำไมคนแก่อะไรเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ ก็นอนก็เลือดไหลอะแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าหัวแตกหรือว่าโดนต่อยหรือว่ายังไงเห็นเลือดไหลก็ไม่กล้าเข้าไปยกแกเพราะว่าไม่รู้ว่า ขาแกจะหักหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะไม่รู้ว่าแกจะหักอะไรพอสักพักตำรวจเขาก็มา
ผมเชื่อว่าคนที่ได้ยินได้ฟังข่าวนี้ได้เห็นคลิปแล้วสะเทือนใจ
แล้วก็แบบเออทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าอีกภาพหนึ่งที่เราได้เห็นในโซเชียลเนี่ย
ภาพที่หลังจากชนแล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายแล้วเนี่ย
คุณลุงนอนสลบอยู่กับพื้นแล้วมีเลือดนองอยู่ที่พื้นถนนด้วย
แต่ไม่แน่ใจว่าเลือดออกมาจากบริเวณส่วนที่ถูกทำร้ายร่างกายตรงไหนบ้าง
แต่ว่าชาวบ้านเมื่อสักครู่ที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะบอกว่ามีหนุ่มวัยรุ่นถอดเสื้อไปช่วยคุณตา
ต้องขอบคุณคุณหนุ่มรายนี้ด้วยนะ
แล้วก็เขาก็ดึงวัยรุ่นคนนี้ออกไปไม่ให้ทำร้ายคุณตาต่อ
ถ้าเกิดว่าไม่มาช่วยเนี่ยคุณตาอาจจะโดนหนักกว่านี้ก็ได้เนี่ยนะคะ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าไปสืบไปสืบมาเนี่ยนะคะทราบชื่อคนก่อเหตุแล้ว
ก็คือนายนราธรโสติยังอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีพอไปตรวจสอบประวัติอาชญากรรมไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริงไม่ธรรมดาแน่นอนเคยก่อเหตุมาแล้วด้วย
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คือปีที่แล้ว เคยก่อเหตุคดีทำร้ายผู้หญิง
และคดียาเสพติดนี่ไงเก่งกับคนที่ไม่มีทางสู้

แก่เด็กสตรีชราคนมีคันเอาหมด

ซึ่งที่สำคัญนะชาวโซเชียลไปขุดประวัติด้วยนะ
ว่าภูมิหลังเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะฮะ
ก่อนที่จะก่อเหตุทำร้ายลุงจรูนหรือว่าคุณตาจรูนเนี่ยนะคะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการแจ้งข้อหากับนายคนนี้แล้ว
นายนาราธรในข้อหาคือทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ส่วนจะแจ้งข้อหาตามมาตรา สองเก้าห้า ก็คือ บาดเจ็บ เฉย ๆ เจ็บนะฮะ
เนี่ยก็คือยอมความได้แต่ถ้าเกิดว่าบาดเจ็บสาหัสเนี่ยยอมความไม่ได้นะคะ
บาดเจ็บสาหัสหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอใบแพทย์นะมายืนยันว่าบาดเจ็บสาหัสหรือเปล่านะคะ
หลังจากนั้นก็สารก็อนุญาตให้ประกันตัวออกไปค่ะ
ในวงเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท พร้อมกับบอกว่ากล่าวขอโทษคุณลุงจรูญด้วยค่ะ
ถืออยู่ครับ แต่ตอนแรกตอนแรกก่อนหน้านี้เล่น
เนี่ยฮะตั้งแต่ตั้งแต่ที่จับกลุ่มตัวได้ตั้งแต่ที่เจอตัวแล้วก็ล่าสุดอันเนี้ย
น้องคนนี้พูดจาไม่ค่อยถนัดนะไม่ค่อยชัดดูเหมือนคนลิ้นแข็งพอสมควรนะ

แต่ว่าวันนี้คือมันจากคลิปเราจะเห็นว่าสังคมกำลังตั้งคำถามว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นน้องคนนี้เล่นมือถือหรือเปล่า
มันเห็นชัดเจนแม้ว่านายนารากรปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้เล่นมือถือนี่ไง
บอกว่าผมถือมาเฉยผมไม่ได้เล่นมือถือ
แต่ถ้าเกิดว่าก้มดูผิดกฎหมายชัดเจน
คุณผู้ชมดูจากภาพที่เราทำกราฟิกไว้ให้นะ
จะมีมือซ้ายของน้องคนนี้ถือโทรศัพท์มือถืออยู่
แล้วก่อนชนภาพจะเห็นว่ามีมุมหนึ่งน้องก้มดูโทรศัพท์
เยยมาปุ๊บรถเซไปโดนคุณลุงเกี่ยวแล้วก็ล้มไป
แล้วก็มีเรื่องของป้ายทะเบียนเห็นไหมฮะดูสิฮะ
ผิดกฎหมายการจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกก็ดีป้ายทะเบียนก็ดี
นี่ไงเล่นมือถืออีกก็ดี แล้วต้องไปดูด้วยนะ สามกระทงเลยมั้งเนี่ย
เผลอต้องจับตรวจปัสสาวะหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกัน
ดูมือข้างซ้ายจะมีโทรศัพท์มือถืออยู่
ทีนี้ทางด้านของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมเองก็เดินทางไปเยี่ยมและช่วยเหลือนะ
พร้อมแจ้งสิทธิ์ที่ได้รับจากรัฐบาลกับคุณลุงนะฮะกับญาติของคุณลุงนี่แหละที่โรงพยาบาลราชวิถีครับ
ล่าสุดอาการของคุณลุงจรูนก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่ามีแผลแตกที่บริเวณคิ้วเท่านั้นครับ
แต่แพทย์ก็ยังคงให้นอนพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล
เนื่องจากว่าคุณลุงอายุมากแล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่า แปดสิบสอง ปีนะฮะ
แล้วก็ทางกองบัญชาการตำรวจนครบานก็จะมีการแถลงข่าวในเรื่องนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไร
ซึ่งตอนนี้ช่วงเย็นก็มีการแถลงข่าวของตำรวจอยู่ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
ถึงแม้ว่าญาติจะไม่เอาความก็ตามแต่ว่าทางคดีเนี่ยมันต้องดำเนินคดีต่อไปยังไง
เพราะถือว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้วทำให้บาดเจ็บไปแล้ว

ทีนี้เนี่ยดิฉันได้มีโอกาสโทรไปสอบถามผู้กำกับสนห้วยขวาง

กับคดีนี้ที่เกิดขึ้นผู้กำกับบอกว่าแน่นอนว่า
สิ่งที่มันเป็นกระแสสังคมและก็ต้องโดนรับโทษ
สำหรับหนุ่มคนนี้เนี่ยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนายนารากรเนี่ย
นั่นก็คือความผิดทางด้านอาญา

ส่วนจะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้า
หรือตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
โทษต่างกันนะหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวต้องรอใบแพทย์
เพราะว่าตอนนี้คุณลุงยังคงอยู่โรงพยาบาล

ทีนี้ทางชาวเน็ตเองอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชม
ไปว่าชาวเน็ตพอเห็นข่าวนี้เนี่ยโอ้โห
ขุดคุยประวัติบ้างก็บอกว่าเนี่ย

ทางครอบครัวเองก็ไม่ได้เหมือนจะตักเตือนอะไร
เหมือนกับว่าที่บ้านจะให้ท้ายลูกชายหรือเปล่า
แบบนี้คือชาวเน็ตเขาก็มีการแสดงความคิดเห็นกันต่างนานา
อันนี้เท็จจริงอย่างไรเราไม่ได้ก้าวล่วงไปถึงทางด้านของฝั่งครอบครัว

ต้องดูแลบุตรหลานด้วยต้องตักเตือนกันด้วย
อย่าให้อารมณ์ร้อนหัวร้อนแบบนี้
โชคดีที่คุณตาอาจจะแค่บาดเจ็บนะคุณผู้ชม
แต่ว่าสังคมเนี่ยแน่นอน
คือเห็นภาพไปแล้วสังคมอาจจะจดจำเด็กคนนี้ไปแล้ว
สังคมอาจจะไม่ให้อภัยเหมือนที่มันผ่านมาก็ได้
เพราะว่าผู้สูงอายุบาดเจ็บ
แล้วถามว่าทำไมเราต้องขยี้ประเด็นนี้

ทีนี้เนี่ยตำรวจก็ต้องมีการแถลงข่าว

ผู้สื่อข่าวของเราไปประจำการ
อยู่ที่กองบัญชาการตำรวจนครบานค่ะ

รายงานสดทางโทรศัพท์มานะคะ

ค่ะ สวัสดีค่ะ การแถล
กรณีที่มีชายวัยรุ่นทำร้ายร่างกาย

พันธุ์ตำรวจเอกกัมพลรัตนประทีปค่ะ

ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมตอน สี่ทุ่ม

นั้นเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่เลยค่ะนำทีมลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุค่ะ
แล้วก็ไปติดตามหาญาติของคุณลุงที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะเพราะว่าทราบมาว่าทางครอบครัวของผู้บาดเจ็บกับผู้ก่อผู้ก่อเหตุเนี่ย
รู้จักกันค่ะก็คืออยู่ในระแวกเดียวกันรู้จักกัน สอบสอบถามจนทราบตัวผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ ครับ
แล้วก็ได้กดดันจนเจ้าตัวได้เข้ามอบตัวเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ซึ่งตอนที่มอบตัวเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า
ก็มีอาการเมาสุรานั่นแหละค่ะเพราะว่าเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเครียดค่ะก็ได้ดื่ม สุราอืม
ก่อนที่จะเข้ามามอบตัวนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ได้ตรวจสารเสพติดในร่างกายก็ไม่พบนะคะ ครับ
แต่ว่าเจ้าตัวคงคงดื่มเพราะความเครียดนะคะแล้วก็ตอนที่เกิดเหตุหลายคนอาจจะตั้งข้อสังเกตว่า
มีการเมาหรือเปล่าถึงได้ก่อเหตุไปแบบนั้นนะคะ เจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้มีอาการเมาสุราหรืออย่าง
เพียงแค่ที่ทำลงไปเนี่ยเพราะว่าโกรธที่ ไปเฉียวชนรถของคุณลุงแล้วบอกให้คุณลุงเนี่ย
จอดรอสักครู่นึงแต่ว่าคุณลุงไม่จอดก็คือขี่รถขี่ซาเล้งออกไปเลยด้วยความโมโหก็เลยไปทำร้ายร่างกายค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็มีคดีติดตัวด้วยนะคะเมื่อปีห้าสามที่สนดินแดง
ก็ทำร้ายผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ แล้วก็ปี สองห้าห้าแปด นะคะ ที่สนห้วยขวางทำร้ายร่างกายธรรมดา
แล้วก็มาก่อเหตุล่าสุดนี่แหละค่ะ
ตำรวจบอกว่าจากการสอบถามเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เล่นโทรศัพท์เพียงแค่ถือไว้เฉย
แต่ว่านักข่าวก็ได้ถามนะคะว่าแต่ในภาพนิ่งเนี่ยเห็นก้มลงดูโทรศัพท์นะ
ตำรวจก็บอกว่าเจ้าตัวก็ยืนยันมาแบบนี้

แล้วก็เรื่องของคดีตอนนี้เนี่ยก็แจ้งความหนึ่ง

ก็คงดูอีกอีกทีนึง
ค่ะตอนนี้ก็คือดูประเด็นที่สังคมให้ความสนใจก่อนนะคะ
คือหลักตอนนี้แสดงว่า
แจ้งความคดีทำร้ายร่างกายก็คืออาญาไปก่อนถูกไหมคะ

ส่วนความผิดการจราจรทางบก
ตามกฎหมายการจราจรทางบกเนี่ยตอนนี้แจ้งความไปหรือยังคะ?
เพราะว่ามันมีทั้งประเด็นเรื่องของไม่สวมหมวกกันน็
เรื่องของแผ่นป้าย ทะเบียนตรงนี้ตำรวจเขาว่ายังไงบ้างฮะ ค่ะ

แต่ว่าตอนนี้ที่ออกมาแถลงหรือที่ให้ความสนใจ
ก็คือเน้นเรื่องของการทำร้ายร่างกายก่อน
เพราะว่าคู่กรณีก็เป็นผู้สูงอายุด้วย
แต่ว่าจะดำเนินการทั้งสองคดีค่ะ
แต่ว่าตอนนี้สังคมให้ความสนใจคดีทำร้ายร่างกาย

ถ้าเกิดว่าสังคมให้ความสนใจเรื่องของการทำร้ายร่างกายเนี่ย
ตำรวจได้บอกไหมคะว่าผลแพทย์ออกมาหรือยัง
คุณลุงบาดเจ็บเฉยหรือว่าบาดเจ็บสาหัส

ค่ะตอนนี้คุณลุงเนี่ยนะคะกำลังนอนแอดมิตรอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
แล้วก็คิ้วแตกหางคิ้วขวาเนี่ยแตกเย็บสิบเข็มค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าตอนนี้ก็มีญาติมีอะไรก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
แล้วก็ ยังให้การอะไรได้ไม่มากนักนะคะทางด้านของคุณลุงค่ะ
แต่ว่าลูกสาวเนี่ยก็ออกมาบอกค่ะว่า
ฝั่งคู่กรณีเนี่ยก็ได้มีการมาไกล่เกลี่ยนะคะ
บอกว่าขอจ่ายเงินค่ารักษามีการมาขอขมา
ขอโทษขอโพยก็ยอมรับว่าตอนแรกโกรธมากว่าเป็นใคร
แต่ว่าพอมาเห็นเป็นคลิปวงจรปิดเนี่ยก็รู้ว่าอ๋อเป็นคนข้างบ้าน
หรือว่าอยู่ในระแวกเดียวกันก็มีการมาพูดคุยไกล่เกลี่ยกัน
เจ้าตัวก็บอกว่าให้อภัยค่ะแต่ว่าก็เรื่องคดีก็ต้องปล่อยให้เป็น
หน้าที่ของตำรวจไปอะค่ะ
สรุปแล้วทางญาติของคุณลุงคุณตาเนี่ยไม่เอาเรื่องผู้ต้องหาใช่ไหมฮะ

ตรงนี้เนี่ยเรื่องคดีเนี่ยค่ะปล่อยให้เป็นเรื่องของตำรวจค่ะ
ทางญาติจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวแต่ว่าทางเรื่องของการกระทำกับคุณลุง
ก็ยอมรับว่าให้อภัยค่ะเพราะว่าคงคิดว่าเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
แล้วก็รู้จักกันด้วยค่ะ อ่าได้ครับ

ไม่ได้มีอะไรหรือว่าไม่มีญาติคนไหนไปตะโกนให้เพิ่มเติม

ไม่มีค่ะการแถลงข่าวใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ
ครับได้ครับ ขอบคุณคุณวัชรีนะครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณวัชรีดวงใสนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากกองบัญชาการตำรวจนครบาน
เอาล่ะก็หลังจากนี้ก็ต้องดูผลแพทย์ด้วยนะ
ว่าคุณลุงบาดเจ็บเฉยหรือว่าบาดเจ็บสาหัส

ก็เป็นคดีที่สามารถยอมความกันได้
แต่ถ้าเกิดว่าบาดเจ็บสาหัสเนี่ย